คุณผู้ชมคะมาดูพี่กบสุวนันนางเอกรุ่นใหญ่ของเรากันหน่อยนะคะ
เมื่อวันก่อนโพสต์รูปภาพครอบครัวนี่เลยคุณพ่อบลุ๊กนะคะ
น้องนาดาน้องนาดนครบสี่คนแต่คุณแม่เนี่ยบอกว่า
มีสมาชิกอยู่ห้าคนเท่านั้นแหละคุณหลายคนตกใจเฮ้ยมีข่าวดีหรือเปล่า
เพราะว่านับดูเนี่ยเขามีกันแค่สี่คนเองนะคะ
เท่านั้นแหละชาวเน็ตเข้ามาแห่คอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบกว่าสองร้อยคอมเมนต์นะคะ
เพราะเข้าใจว่าพี่กบกำลังจะมีลูกอีกคน
แต่คุณผู้ชมขาผ่านไปสักพัก
กบเข้ามาเฉลยด้วยตัวเองด้วยการแก้ไขแคปชั่นว่า
ใจเย็นค่ะทุกคนเมมเบอร์ไฟฟ์อยู่ตรงอกของน้องนาดานะ
คือสมาชิกคนที่ห้าเนี่ยอยู่ตรงอกของน้องนาดา
ณดาเขารักของเขาจนเป็นสมาชิกของครอบครัวเราไปแล้ว
ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดก็คือตุ๊กตาที่อยู่ตรงหน้าอกของน้องนาดาค่ะ
พอไปดูย้อนหลังคลิปเก่าที่พี่กบโพสต์ไว้
ก็จะเห็นว่าเจ้าน้องกระต่ายตัวนี้เป็นสมาชิกอีกคนนึงของครอบครัว
จะอยู่ในทุกโมเมนต์ของน้องนาดาและน้องนาดนนะคะ
เพราะฉะนั้นที่เราแสดงความยินดีไปก็โอเค
ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่ครอบครัวเขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้ววันก่อนเนี่ยก็เป็นวันเกิดน้องนาดาด้วย
แต่ปกตินะสำหรับเด็กทุกคนจะต้องมีตุ๊กตามีหมอนเน่าคู่ใจคู่กายกันตลอดเลยนะคะ